สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ ก็ติดทั่วไทย
ไปกับตลอดข่าวนะคะวันนี้เจอเจอกับเราสองคน

พร้อมกับเรื่องราวดีในวันนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเมื่อสักครู่เรามาในท่าอะไรนะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญใช่ไหมน้องใบตอง
แล้วเราอยากจะเชิญชวนให้ประชาชนคนไทยทุกท่านนะคะ
อย่าลืมไปลงประชามติกันในวันนี้นะคะ
ยังสามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ของเราเองได้จนถึงสี่โมงเย็นด้วยกัน
ก็ไปร่วมกันลงประชามติเพื่อที่จะกำหนดทิศทางของประเทศไทยของเรานะครับ
แล้วยังมีเวลานะยังสามารถเดินทางไปกันได้อยู่นะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเอาตื่นตื่นลุกขึ้นมา

หรือว่าออกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาดูต่อก็ได้ไม่ว่ากัน

ส่วนในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องแรกกันก่อน
จะพาไปที่จังหวัดชนบุรี
ที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าไปเจอ
เขาบอกว่าดื่มสุราจนไม่ไหวเลยทีเดียว

เมาแล้วสำคัญตรงที่มันตกทะเลด้วย
แล้วจะขึ้นมาได้ไหมหรือว่าจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันหน่อย
ทำไมต้องดื่มขนาดนั้นด้วยคะ
ไม่รู้ช้ำรักหรือเปล่าแล้วลงไปนี่เหมือนย้อม
เดี๋ยว อันนี้ทะเลเหรอคุณ
คือมันเป็นทะเลทีนี้น้ำมันลงก็เลยมีแต่โครนนี่แหละ
นึกว่าจะไปเล่นน้ำทะเลแต่พอดีน้ำลง
คือลงไปกลายเป็นว่าลงไปเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปชุบตัว แช่เออแช่โครนไปชุบตัวอยู่ตรงนั้น
โอ้ โอ้น่าสงสารจริงๆนะครับ พอกผิวเหรอคะ
คุณพี่คนนี้ครับไม่ได้อยากลงไปเล่นโครนนะครับ
แต่แกน่ะเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกนะครับว่าแกเมา
ก่อนที่จะเอ็นหงายท้องตึงลงไป
อำเภอเมืองชนบุรีครับชาวบ้านได้ยินเสียงเรียกไงช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
จังหวัดชนบุรีก็นำกระเช้าย่อนลงไป ย่อน รับตัว
ลงไป มีล้างน้ำให้ด้วยนะ
อุ้ยก็มันเข้าหน้าเข้าตา นะคุณ จะได้ส่าง
ใช่ก็กว่าจะนำขึ้นมาได้ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ

คืออยากจะลงไปช่วยแหละถ้าเกิดลงไปช่วยโดยไม่มีอุปกรณ์เนี่ย
มันก็จะจมหายไปอีกคนนึง
พี่แกขึ้นมาปุ๊บก็โอ้ยกไม้ยกมือขอบคุณนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปสืบทราบมาผู้สื่อข่าวก็ไปถาม
ทราบชื่อว่านายนรงเสือพรมอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ

เปื้อนโครนไปทั้งตัวมีบาดแผลเศษกระเบื้องตามร่างกายอยู่เหมือนกัน
น่าสงสารเพราะว่าแถวนั้นมันก็พอน้ำลงโครนเหลืออยู่
ก็มีเศษขยะบ้างอะเนาะ
คุณนรงค์นะครับเขาเล่าว่า พี่แกเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์มานั่งดื่มสุราที่ริมสะพานดัง กล่าวตามลำพังอืม
ก่อนที่จะเอตัวลงนอนก็มันสบายนี่ใช่ไหมล่ะ

สะพานมันไม่มีราวกั้นไง
ยังโชคดีนะเพราะว่ามันเป็นโครน
ถ้าเกิดมันเป็นแบบพื้นแข็งขึ้นมานะ
น็อกเลยนะครับเอาไปลองฟังเสียงหน่อยครับ
เนี่ย คืนคืน มาทำอะไรพี่มาทำอะไรพี่มาทำอะไร เรารถตกไปหรือว่าไง มานั่งกินเหล้าธรรมดาปกติ มันไม่มีราวกั้น ถ้ามีราวกั้นซะหน่อยมันไม่
มันเคยชินแล้วไง กี่โมงเนี่ย ตกกี่โมงครับตกตอน
ตีสาม

ยังดีที่จำเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้นะคะคุณพี่ค่ะ
นี่ไงคือมันน่าสนใจตรงที่แกหล่นลงไปประมาณตี
สามแล้วช่วยกว่าจะช่วยขึ้นมาคือฟ้าสางแล้วคุณผู้ชม
สว่างแดด แสดงว่ามันหลายชั่วโมงมาก
แกบอกว่าล่วงลงไปเนี่ยนะสลบก่อนด้วย
ก่อนที่จะมารู้สึกตอนประมาณแดดส่องเปรี้ยงใส่หน้าแล้วก็เลยตื่น
พอตื่นมาก็เลยร้องเรียกให้คนช่วย
และสุดท้ายก็นั่นแหละครับโชคดีขึ้นมาได้นะ

เพราะดีที่ยังปลอดภัยนะคะแต่คุณพี่เขาบอกว่า
จะไม่ดื่มสุราแถวสะพานที่ไม่มีราวกั้นอีกแล้ว
ดิฉันคิดว่าคุณพี่ควรจะเลิกดื่มสุราไปเลย

ไม่ควรหาสะพานที่มีราวกั้นอีกแล้วล่ะ

เกี่ยวกับตัวเรานี่แหละ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะ

แต่คราวนี้เรื่องจริงมันไม่ใช่ใน

อันนี้คือปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะ

ต้องและที่สำคัญคนที่เขาปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะ
คือคณะบดีคณะสื่อสารมวลชนค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
คุณผู้ชมคะทำเอาบรรดาโอ้โหนิสิตนักศึกษา
แตกคือตกอกตกใจกันไปหมดติดตามค่ะ
คณบดี
เดี๋ยวทานทานโทษนะคะ เออคุณมา
คุณลุงครับ ห้องสะอาดครับวันนี้ห้องสะอาดไม่ต้องกวาดนะครับ
ลุงลุงเคอู้กันน้องๆคนหน่อย

ลุงอันนี้สิ่งสิ่งที่ลุงอยากจะบอกหมู่เฮานะว่าความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญ

เป็นใครก็อึ้งตั้งแต่วินาทีแรกถึงนาทีที่
คณะบดีก้าวขึ้นเวทีแล้วก็แนะนำตัว
รวมถึงพูดว่าเป็นคณะบดีคณะสื่อสารทำได้ทุกอย่าง

เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้เองคุณค่ะ
รองศาสตราจารย์ธีรพัฒน์วรรณรมนนะคะคณบดีคณะสื่อสารมวลชน
แต่งชุดปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดค่ะ
ถือไม้กวาดแล้วก็ที่ตักขยะแบบที่เห็นในภาพนี้นะคะ
เดินทำความสะอาดเก็บกวาดขยะบริเวณใต้อาคาร
แล้วก็ลานกิจกรรมคณะสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
โดยไม่มีการแจ้งให้นักศึกษาทั้งรุ่นพี่แล้วก็นักศึกษาใหม่
ตลอดจนคณาจารย์รู้ก่อนล่วงหน้าเลย
นี่ไงก็ถึงว่าเป็นการปลอมตัว

และต่างคนก็ไม่สนใจก็คิดว่าเป็นเพียงแค่เจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดคนหนึ่งเท่านั้น

ต่อมาค่ะช่วงเวลาเก้านาฬิกาคุณผู้ชม
ที่หอประชุมบริเวณชั้นสามของตึกคณะสื่อสารมวลชน
ได้มีการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่
และก็นี่แหละค่ะคณะบดีท่านนี้ก็ปรากฏตัวขึ้น
ในชุดของพนักงานเก็บขยะ
ขึ้นไปเก็บขยะบนเวที ไม่ใช่
ขึ้นมาแล้วก็ถอดชุดออก
กลายเป็นแทนคณะบดีคณะสื่อสารมวลชนค่ะ

แล้วก็ปลื้มใจนะให้กับคณาจารย์แล้วก็นักศึกษามากเลย
อารมณ์เนี่ยคล้ายกับอะไรนะในหนังตำรวจ ปลอมตัว มาอืมปลอมตัว
เป็นสายลับอะไรอย่างนี้ปลอมตัวเป็นแบบว่าพนักงานเก็บขยะบ้างต่างนะ
ท่านคณะบดีเขาบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ทำแบบนี้เนี่ย

การมองคนและคุณค่าของคนทุกคน
และที่สำคัญคือมีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด
เพื่อเป็นประชาชนที่มีคุณภาพในอนาคตด้วย
มีการสอดแทรกแง่คิดกันไปนะครับ
ปัจจุบันนี้คนเราเนี่ยมองคนที่ภายนอกกันเยอะ

ด้านนางสาวสุธิรักเครือบุญนะคะ
หรือว่าน้องไม้นักศึกษาใหม่คณะสื่อสารมวลชน
เขาบอกว่าเห็นลุงเก็บขยะขึ้นมาบนเวที
ช่วงแนะนำตัวคณะบดีคณะสื่อสารมวลชน

แต่พอทราบว่าท่านคือคณะบดีที่ปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะ
เพื่อสร้างจิตสำนึกให้นักศึกษาได้รู้คุณค่าของความเป็นคน
ก็อดชื่นชมไม่ได้ค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมาก
ไม่นึกว่าท่านจะทำแบบนี้แต่ก็เป็นที่ชื่นชอบนะ
นำไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังผู้ปกครองก็ชื่นชม
แล้วก็นี่แหละค่ะเป็นเรื่องฮือฮาขึ้นมานะคะ

คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่กว่าพันคน
ช่วยกันนำต้นกล้าปักดำนาปลูกข้าวบนพื้นที่นากว่าสิบแปดไร่เลยนะคะ
โดยมีชาวนาที่มากประสบการณ์มาเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำเยอะมาก

อันนี้แค่ใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปดำนาปลูกข้าวเออ
นี่แหละค่ะสำหรับการปลูกข้าวของกลุ่มนักศึกษาในครั้งนี้
เกิดจากความต้องการของท่านผู้บริหารแล้วก็คณาจารย์ของมหาวิทยาลัย
ที่ต้องการให้นักศึกษาที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วิถีแห่งชาวนา
แล้วก็เห็นถึงคุณค่าของข้าว
โดยหวังว่าจะช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับบรรดานักศึกษา
และเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จัดกิจกรรมรับน้องกันแบบสร้างสรรค์ด้วย

เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ถือว่าเป็นการรับน้องไปในตัวด้วย
เป็นการรับน้องที่สร้างสรรค์มาก
และที่สำคัญทำให้เรารู้จักคุณค่าของข้าว

คือทานข้าวไม่เคยเหลือแล้วก็ไม่เคยแบ่งใครแล้วก็ทานเยอะทานคนเดียว
จานของผมเนี่ยนะไม่ต้องไปล้างเลยสะอาดเอี่ยมอ่อง
คุณกินจานเดียวแต่กินตักหลายรอบดิฉันรู้ใช่ไหม
ที่สำคัญคุณชนะคุณพาไปเที่ยวมาด้วยใช่ไหมรอบ
โอ้โหมีเรื่องราวของของกินให้ได้ติดตามกันอีกแล้ว
อยู่กับผมรับรองอร่อยแล้วก็อิ่มอย่างแน่นอนนะครับ
ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาจ้า

วันนี้เนี่ยตลอดกินนะครับไปเจอกับร้านอาหารร้านนี้
บอกว่าบรรยากาศนั้นแสนจะสนุกแถมอาหารก็อร่อย
โปรดติดตามตอนต่อไป